มันเป็นวันแห่งความหวังจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเสริมความหวังให้กับคุณผู้ชมเพราะ ฉะนั้นเราจะไปกันที่จังหวัดอ่างทองไปที่กุมารเทพเรือนเพชรพลอยครับ ดีค่ะ
ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าที่นี่เนี่ยมีทีเด็ดและเป็นไฮไลท์นางรำที่นี่สวยจริงแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าที่อื่นไม่สวยนะที่อื่นก็สวยแต่ที่นี่ก็สวยในอีกแบบหนึ่งของอ่างทองเขา

ก็ไม่ได้ว่าชอบแต่หมายถึงว่าที่นี่สวยจริง
แล้วส่วนใหญ่จะมาเป็นห้าสาวห้านางแบบนี้นะ

อะคุยกันเรื่องของกุมารเทพกันบ้างดีกว่านะฮะ
ป่าบ้านเสาห้าหมู่ที่สี่ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
คือเขาว่ากันว่าที่นี่นะโอ้โหเด็ดไม่แพ้ใคร

ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามาขอพรแล้วก็ได้สมหวังดังปรารถนา
ใครที่ได้โชคได้ลาบมาก็ต้องมาแก้บนกันแบบนี้แหละครับ
เขาบอกว่าวันหนึ่งนะมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้
เมื่อช่วงวันสองวันก่อนเนี่ยโอ้โหมากันเป็นหลายหลายคนอะ
มากันแต่ละคนหิ้วของแก้บนมาถวายกุมารเนี่ยเยอะจริง
แล้วใครก็ตามที่มากราบไหว้ที่นี่
เขาบอกว่าได้ของดีของเด็ดกลับไป ได้มาจากตรงไหนอะ อ่างน้ำมนต์ ค่ะ อืม โอ้
ก็มาอ่างทองทั้งที ดูอ่างน้ำมนต์ ก็ต้องมา
ค่ะ ใช่ไหมใช่ไหม
เอาจริงนะ มันเหมือนกันทุกงวด ก็เอาจริงๆมันเป็นแบบนั้น

ถูก แต่เรื่องของเรื่องมันแล้วแต่คนแล้ว จริงนะ

โชคลาภวาสนาแต่ละคนไม่
ไหว้ที่นี่เหมือนกันแล้วคุณจะได้แบบเดียวกันอันนี้เป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวแก่นคืออะไร เคลื่อนเลื่อนย้าย เคลื่อน ใช่ก็ไม่ค่อยบอกกันเท่า